ว่าใครมีชีวิตที่ติดขัดเอ้ายกมือขึ้นหน่อยคุณสองคนเป็นยังไงติดติดขัดขัดไหมช่วงนี้มันยังไง
นิดหน่อย เออนะคะแต่สำหรับคนที่ติดขัดแล้วไม่รู้จะไปทางไหนต่อเนี่ยคุณผู้ชม
เรามีการแก้กรรมแก้บุญกันได้ไหมเออ นะมีเคล็ดลับการทำบุญมาฝากด้วยจากคุณ อาเจเรและน้องใบตอง ค่ะ อืม
ภรรยาคนสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยเห็นในคลิปนี้มีแค่คุณอาเจรคนเดียว
เพราะว่าน้องใบตองทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้กับเราอยู่นะคะ คู่นี้ค่ะเดินทางไปเสริมพลังบุญที่วัดบางจาก
ซึ่งมีความเชื่อส่วนตัวว่าถ้าได้ทำบุญถวายหลอดไฟชีวิตจากที่เคยติดขัดก็จะมีความราบรื่น
มีแสงสว่างในชีวิตมากขึ้นค่ะหลังจากขอพรแล้วก็ไม่พลาดที่จะขอเรื่องตัวเลขมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วย
ไปดูสิว่าได้เลขอะไร๐๕๒
กันอันนี้ก็แล้วแต่คนเห็นเหมือนกันอันนี้ชัดขึ้นหน่อย
ให้มั่นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน
ได้บุญมาจากงานนี้แล้วค่ะแววมาว่าต้นเดือนหน้าวันที่สี่และวันที่ห้า
พฤศจิกายนคุณผู้ชมอาจารย์และน้องใบตองเนี่ยจะล่องใต้ไปร่วมทอดกระถิ่นด้วย
ที่วัดดอนมะม่วงจังหวัดชุมพรบ้านเกิดของน้องใบตองนั่นเองค่ะ
อนุโมทนาบุญกันทั้งคู่ล่วงหน้าเลยนะคะสุดยอดจริงนะ
คู่นี้เขาสายบุญจริงนะเพราะว่าเขาเชื่อว่าที่เขาได้มาคู่กันเนี่ย
มันเป็นเพราะบุญเนี่ยมันหนุนนำจริง ค่ะนะคะ